ว่าเมืองไทยพร้อมหรือไม่และจังหวัดไหนพร้อมพร้อมก่อน

เพราะคณะกรรมการวัคซีนเขาบอกแบบนี้
จังหวัดไหนพร้อมคำสั่งจังหวัดเริ่มได้เลย
มีสิทธิ์ที่จะตัดสินในภายในพื้นที่ของตัวเองได้

กับสองวัคซีนที่ถูกจัดสรรให้ในแต่ละจังหวัด

ก็เกิดขึ้นจากนายอนุทินชาญวิรากูลรองนายยกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
ที่ได้เปิดเผยถึงผลการประชุมคณะกรรมการวัคซีนแห่งชาติ
บอกว่าตอนนี้เรามีการปรับแนวทางในการฉีดวัคซีน

จะปูพรมให้ประชาชนคนไทยได้รับการฉีดวัคซีน

เพื่อลดการติดเชื้อลดความรุนแรง
แล้วก็ลดการเสียชีวิตใน สาม รูปแบบนะฮะฟังให้ดีๆนะครับ

ในการที่ให้กลุ่มเป้าหมายสองกลุ่มแรก
ก็คือผู้สูงอายุกับคนที่มีโรคเรื้อรังเจ็ดโรค

รูปแบบใหม่คือการนัดเป็นกลุ่มก้อน
การฉีดในกลุ่มจำนวนมากในองค์กรภาครัฐหรือเอกชน
อันนี้ก็ว่ากันไปว่าหน่วยงานไหนต้องการนะครับ
และรูปแบบที่สำคัญที่ประชาชนกำลังฟังอยู่
ว่าท่านจะมีระบบระเบียบวิธีการอย่างไร
นั่นก็คือการที่จะเปิดโอกาสให้ประชาชนสามารถ
ไม่ต้องลงทะเบียนไม่ต้องจองคิวใด
แต่หากท่านมีความประสงค์ท่านเดินเข้าไปฉีด
ในจุดให้บริการการฉีดได้เลย
ตัวเลขสามสิบ ห้าสิบ ยี่สิบมันสอดคล้องกับข้อมูล

ใช่ค่ะนายแพทย์โอภาษการกวินพงศ์เนี่ยนะคะ

ก็คือตอนนี้มีประชาชนที่เข้าไปลงทะเบียนในหมอพร้อม

เพราะฉะนั้นเพื่อให้เกิดการเข้าถึงวัคซีนให้ได้มากที่สุดนะ
เอามาขยายเกี่ยวกับเรื่องของสูตร สามสิบ ห้าสิบ ยี่สิบ กันหน่อยเนี่ยนะคะ
ตัวเลขแรกเนี่ยนะก็คือการลงทะเบียนผ่านระบบ
ส่วนตัวเลขที่สอง ห้าสิบ ก็คือสถานพยาบาล
กำหนดกลุ่มเป้าหมายและเข้าไปฉีดได้เนี่ยร้อยละห้าสิบ
สูตรเหล่านี้สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความเหมาะสม
ตามความเห็นของคณะกรรมการโรคติดต่อประจำจังหวัดนั้นค่ะ
อ้าวสูตรออกมาแล้ว

แต่ทีนี้แต่ละจังหวัดจะทำการอย่างไกลต่อไป
เราได้พูดคุยกับทางโฆษกกรุงเทพมหานคร
แล้วก็ในส่วนของผู้มนวยการสำนักอนามัยกรุงเทพมหานคร
แล้วก็ผอสำนักการแพทย์ของกรุงเทพมหานคร
ถามท่านตรงเลยว่าจะเป็นโมเดลที่กรุงเทพมหานคร
ทำก่อนดีไหมนี่เมื่อเช้าคุยกันนะครับ
แล้วก็มีผู้สื่อข่าวของสำนักต่างฟังกันอยู่ด้วยเหมือนกันหมด

หรือในกรณีที่กรุงเทพมหานครก็ตอนนี้จัดเตรียมห้างสรรพสินค้า
ในการเป็นจุดให้บริการฉีดวัคซีนนอกโรงพยาบาลแล้ว
คุณอยากฟังไหมว่าทางกรุงเทพมหานครให้ข้อมูลอย่างไรบ้าง
อยากฟังมากประชาชนอยากฟังมากค่ะ
วิดีโอคอลกับทางโฆษกรุงเทพมหานครแล้วก็ผู้มนวยการ
สำนักอนามัยกรุงเทพมหานครหน่อยนะฮะ
ฟังหน่อยฮะฟังทางกรทมครับ
เราต้องรอว่าทางรัฐบาลให้วัคซีนมาเยอะขนาดไหน
สมมุติว่าถ้าเกิดให้วัคซีนมาเยอะมากเราก็สามารถที่จะพิจารณาในตัวนี้ได้
ซึ่งทางคณะกรรมการของกรุงเทพมหานครที่จะพิจารณาในการกระจายวัคซีน
ก็ สามารถพิจารณาได้ แต่ตอนนี้เนื่องจากวัคซีนเนี่ยเรายังไม่ได้ชัดเจน
ธิภาพมากที่สุดสมมติว่าถ้าเกิดตัวตัวเลขให้ ประเด็นนะฮะใช่ สมมุติถ้า
เอางี้คุณผู้ชมฮะเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังอีกนะครับ
ว่าผมได้คุยอะไรกับทางโฆษกกรทมแล้วก็ผู้มนวยการของสำนักอนามัยกรุงเทพมหานคร
คือตอนนี้ถามว่ากรุงเทพมนครพร้อมหรือยัง
คือทางทั้งโฆษกกรทมแล้วก็ทางผู้มนวยการสำนักอนามัยกรุงเทพมหานคร
คือการจัดตั้งระบบนะครับ
แต่ทีนี้ครับก็ต้องดูว่าทางรัฐบาล
ให้วัคซีนกับกรุงเทพมหานครมามากน้อยเพียงใด
ผมก็จี้ถามเลยนะว่ากรุงเทพมหานคร
มีแผนจะได้รับวัคซีนจากการจัดสรรของกระทรวงสาธารณสุขและรัฐบาลอย่างไรบ้าง

คือทางผอสำนักอนามัยกรุงเทพบอกแบบนี้บอกว่า
แผนการขอวัคซีนของพื้นที่กรุงเทพตามแผนแล้วนะครับ
เดือนมิถุนายนจะขอมาห้าแสนโดส
ทีนี้ครับทางกระทรวงสาธารณสุขอาจจะนะ
อาจจะเพิ่มให้เป็นหนึ่งล้านโดส
หลังวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้

ถ้า๑ล้านโดสตรงนี้มานะก็จะฉีดให้กลุ่มด่านหน้า
พยาบาลอาสาสมัครเครือข่ายช่วยฉีดวัคซีนก่อน
แล้วก็เป็นกลุ่มเจ็ดโรคเรื้อรังแล้วเป็นกลุ่มผู้สูงอายุ
ถ้าในหนึ่งล้านโดสได้มาเยอะแบบนี้
นี่ฮะแผนนี่แหละครับจะเป็นแผนที่สำคัญ
ถ้าได้วัคซีนมาเยอะตั้งแต่กลางเดือนพฤษภาคมนี้
แน่นอนทั้งพฤษภาคมทั้งมิถุนายน
นี่เขาบอกแบบนี้แต่ตอนนี้ก็ต้องเข้าใจว่า

แล้วก็มีการจัดตั้งโรงพยาบาลสนามมีการจัดตั้งฮอสพิเทลอีกเยอะ
ดังนั้นคนทำหน้าที่ในฮอสพิเทลหรือโรงพยาบาลสนามเนี่ย
มันก็เลยเยอะขึ้นเรื่อยก็เลยต้องจัดสรรวัคซีนที่มีอยู่เนี่ย
ในการที่จะไปฉีดให้กลุ่มคนเหล่านี้ก่อน
ระหว่างวัคซีนที่สาธารณสุขจัดสรรให้กรุงเทพ

เข้าใจค่ะซึ่งเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะคะตอนนี้ยังย้ำว่า
หลักก็คือคนที่ลงทะเบียนก่อนนะ
ก็คือยังคงยึดหลักเดิมการลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันหมอพร้อม
คุณจะได้ไปฉีดที่โรงพยาบาลอะไรเนี่ยนะคะ

รอกรุงเทพมหานครได้รับการจัดสรรวัคซีนมา
น่าจะมีแนวทางที่ออกมาจะชัดเจน
อาจจะแบบกลางเดือนหรือปลายเดือน
ทำให้เป็นจังหวัดโมเดลจังหวัดนำร่องจังหวัดตัวอย่างก่อน
เพราะเราเป็นจังหวัดใหญ่เป็นเมืองหลวงนะฮะ
ดังนั้นถ้าจังหวัดเราพร้อมกรุงเทพพร้อม
จังหวัดอื่นเขาก็จะมีความพร้อมเช่นเดียวกัน
ค่ะ ซึ่งกรุงเทพเองก็วางแผนไว้เนี่ยนะคะ ก่อนหน้า
นี้บอกว่าสี่เดือนตอนนี้จะลดลงเหลือสองเดือน
และแต่ละวันจะฉีดให้ได้มากที่สุดโดยประมาณนะคะ
ประมาณหนึ่งแสนโดสต่อวันก็พยายามจะให้ได้มากที่สุดนั่นแหละค่ะ
อย่างที่คุณคุณบุ๊คบอกไปเนี่ยนะคะ
ก็คือว่าเราทางกรุงเทพมหานครจะได้การจัดสรรวัคซีนเท่าไหร่
ก็คือเท่าที่ฟังก็คือทางกรุงเทพมหานคร